แม่คนนี้ทั้งเศร้าทั้งแค้นกับพฤติกรรมที่นายจ้างและแฟนนายจ้างเนี่ย

ลูกแม่ไปทำงานกับนายจ้าง

แต่ก็โดนข่มขู่ว่าห้ามหนีเด็ดขาดนะ
อย่างนั้นจะทำให้ครอบครัวของน้องคนนี้เดือดร้อน
สุดท้ายไปมีปัญหากับแฟนในจ้างครับ

ลูกกลับบ้านมาแม่เรียกกินข้าว

สุดท้ายมารู้ว่าลูกเสียชีวิตไปแล้วครับ ครับ
เป็นเหตุฆาตกรรมในบ้านพักพื้นที่ตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราวันเสาร์ที่ผ่านมา
ตอนตีสามนะตำรวจก็ไปตรวจสอบพบร่างนายนัทพัฒน์

โดนลักษณะเป็นไม้เบสบอลแบบโลหะ

เป็นผู้หญิงอายุยี่สิบสามปี
เป็นแฟนสาวของนายจ้างคนตายครับ
เธอเล่าให้ฟังว่ามีปากเสียงกับนายณัฐพัฒน์เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมานี่เราทำภาพจำลองให้ดูคุณผู้ชมฮะคือขายของด้วยกัน
เอาไม้เบสบอลตีไปที่หัวนัทพัฒน์
หลายครั้งแล้วก็แยกย้ายกันไป
จากนั้นวันรุ่งขึ้นวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน

เรียกก็เรียกให้ลูกมากินข้าว
ลูกก็เงียบไม่ได้ลงมากินข้าว
ต่อมาช่วงกลางดึกสักตีสองตีสามแม่ก็มาปลุกอีกลูก
ตื่นตื่นลูกไม่ตื่นไม่ตื่นเพราะอะไรเพราะลูกเสียชีวิตไปแล้วครับ
ตำรวจไปคุมตัวผู้หญิงคนที่ก่อเหตุไปสอบปากคำที่โรงพัก
ต่อมาทีมข่าวไปที่ ที่จัดงานศพของนายณัฐพัฒน์เนี่ยจัดขึ้นที่วัดบ้านโพครับ
เมื่อวานตอนช่วงบ่ายได้พูดคุยกับแม่ผู้ตาย ได้คุยกับแม่ผู้ตาย
แม่ผู้ตายเล่าให้ฟังว่าลูกชายแม่เนี่ยเรียนไม่จบมสามแต่ก็พยายามหาเงินเรียนเองนะ
จะมาเรียนกศนด้วยตนเองลูกชายแม่ก็เลยไปอยู่ในตัวเมืองกับนายจ้าง
ในจ้างเนี่ยเป็นหญิงห้าว แล้วก็มีแฟนเป็นผู้หญิง อ่า
ทุกวันเนี่ยลูกแม่ต้องใส่ชุดหมีเดินขายนมเปรี้ยวตามสี่แยกแล้วก็ตามหมู่บ้าน
ค่าแรงสามร้อยบาทเองนักข่าวที่ผ่านมาแม่ก็ไม่เคยรู้เลยว่าลูกในความเป็นอยู่อย่างไร
จนเมื่อสิบวันก่อน ลูกชายแม่แอบใช้มือถือของคนอื่นโทรมาบอกแม่บอกแม่
หนูเหนื่อยหนูอยากกลับบ้านหนูไม่ไหวแล้ว
แต่เขาไม่ให้หนูกลับเฝ้าหนูตลอดเลย
จากนั้นสายก็ตัดไปที่แม่คุย กับลูกสายก็ตัดไปอืม
แม่ก็ไม่ได้คุยกับลูกอีกเลยจนกระทั่ง
ลูกกลับบ้านมาแล้วพบว่าเสียชีวิตไปแล้ว
ผลชนสูตรเนี่ยระบุว่า นายณัฐพัฒน์ลูกชายแม่เนี่ยโดนของแข็งกระแทกที่หัวครับ
ปอดติดเชื้อด้วยนะ สภาพคือบอบช้ำทั้งตัวกระดูกหักหลายจุดครับ
แม่ไม่เชื่อว่าผู้ก่อเหตุใช้แค่ไม้เบสบอลตีหัวเพียงอย่างเดียวด้วยครับ
ฟังคุณแม่ฮะ น้องมีแผลตามตัวตามร่างกาย ฟันน้องหัก ปากน้องเบี้ยว แขนน้องหัก ขาน้องหัก มือผิดรูป แขนผิดรูป ตาเขียว เนื้อตัวมีแต่แผลหน้ามีแต่แผล
มันเป็นไปไม่ได้ที่จะโดนไม้เม็ดบอลอย่างเดียว
คือแม่แค่อยากจะรู้ว่า น้องทำผิดอะไรร้ายแรงขนาดนั้น
ทำไมต้องทำร้ายน้องขนาดนี้
แล้วแม่ก็ไม่เชื่อหรอกว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ทำ
เชื่อว่าไม่ใช่แค่ผู้หญิงคนเดียวที่ทำนะ
แล้วแม่ยังบอกอีกว่าเท่าที่รู้มาในกลุ่มที่เป็นนายจ้างของลูกชาย

เดี๋ยวจะทำให้คนในครอบครัวเดือดร้อนเลย
เป็นสาเหตุที่ลูกชายแม่ก็คือนายนัทพัฒน์ยอมให้กดขี่

แม่ถึงขนาดแบบนี้พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งคุณผู้ชม
ฝากไปถึงลูกชายที่ตอนนี้ก็จากไปแล้วนะ
ถ้าเป็นวิญญาณขอให้วิญญาณลูกไปหลอกหลอนเลย
คนที่ทำร้ายเนี่ย ให้ออกมายอมรับผิดและรับผลกรรมด้วย

ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเสียชีวิต

ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการสอบสวนว่า
มีคนอื่นร่วมกระทำความผิดด้วยหรือไม่ครับ